มาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะจะมาดูเก้งเผือกคุณผู้ชม
แต่ดูท่าแล้วคงเที่ยวไม่สนุกเพราะว่า

แถบจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยะโสธรอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษและนครราชสีมาดูท่าว่าจะมีฝนตก
โดยเฉพาะในช่วงประมาณสักบ่ายสามเป็นต้นไป
เนื่องจากว่ามีอิทธิพลของพายุลินฟา
พายุระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ยังทำให้หลายพื้นที่ดังกล่าวนั้น
มีฝนตกอยู่ตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นเลยนะคะว่าย่อมฝนตรงนี้แหละค่ะ
ก็คือบริเวณของพายุที่จะตกอยู่บริเวณประเทศลาวนะคะแล้วก็จะทำให้บริเวณ
กับลาวคืออีสานตอนทางตะวันออกเนี่ยค่ะมีฝนขณะที่ยังคงมีร่องฝนพาดผ่านภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกและใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลบริเวณดังกล่าวก็มีฝนตกมากขึ้นด้วย
เช่นเดียวกันนะคะส่วนลมมรสุมทางภาคใต้
ก็สมทบทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีฝนตกหนักมากขึ้น
สำหรับทิศทางของพายุที่จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ก็เห็นดังภาพนี้เลยนะคะว่าปัจจุบันอยู่ที่ทางประเทศลาว
ที่ผ่านมาจะอ่อนกำลังลงค่ะเพราะทุกครั้งที่พายุขึ้นฝั่งจาก
มาบกเนี่ยความแรงจะลดลงไปนะคะแต่ว่ายังคงทำให้มีโอกาสเกิดฝนตกหนัก
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ด้วยเช่นเดียวกันติดตาม
ข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องกับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะคุณผู้ชม
ในส่วนของทิศทางลมนะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ก็คือลมมรสุมด้านนี้ค่ะพัดมาอย่างแรง
แถบอ่าวไทยและอันดามันมีคลื่นและมีฝนมากขึ้นนะคะ
คลื่นในทะเลสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกเนี่ยมากกว่าสามเมตร
ชาวเรือควรที่จะเดินเรือด้วยความระมัดระวังแต่ถ้าเป็นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ
ส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนนะคะถ้าเป็นช่วงประมาณสักบ่ายสามจะเห็นเลยว่า
กลุ่มฝนนะคะจะตกมากขึ้นแถบอีสานมาเลยค่ะ
นับตั้งแต่มุกดาหารยะโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีพาดผ่านมาตอนกลาง
ยะโสธรขอนแก่นร้อยเอ็ดนะคะก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนการคาดการณ์โดยรวมเพื่อการเตรียมพร้อมรับมือประจำวันนี้ สิบสอง ตุลาคมนั้นนะคะ
ภาคเหนือไม่ค่อยฝนค่ะแต่ว่าจะมีลมหนาวพัดมาแล้วนะคะ
แต่อย่าเพิ่งรู้สึกน้อยอกน้อยใจไปเดี๋ยวช่วงปลายเดือนตุลาคมภาคเหนือมีโอกาสที่จะฝนตกค่ะ
ส่วนอีสานกับกลางช่วงนี้รับฝนชุ่มฉ่ำหน่อยตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคตะวันออกทุกจังหวัดค่ะได้รับฝนชุ่มฉ่ำและคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ระมัดระวังกันด้วยส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกหนักร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะเพชรชบุรีประจวบคีรีขันส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะตกหนักช่วง
ภาคใต้ตอนล่างนับตั้งแต่ระนองลงไปสตูนนะคะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โอกาสเกิดฝนก็มากค่ะช่วงนี้นะคะจะมีฝนได้ตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยง
เป็นต้นไปแล้วก็ยาวไปถึงช่วงกลางคืนด้วยเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของ
สุขภาพแล้วก็การเดินทางกันด้วยติดตามข่าวสารเรื่องของการพยากรณ์อากาศ
ได้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะแต่ว่าวันนี้ไหนดิฉันมาเที่ยวแล้ว
ขอไปเที่ยวให้มันหนำใจหน่อยแล้วกันเผื่อตามหาเก้งเผือกแล้วพบกันใหม่